สองสโมสรที่ตระกูลศรีวัฒนประพานั้นเป็นเจ้าของนะครับ
เกี่ยวกับการยืนยันว่าในเฮลิคอปเตอร์ที่ตกนั้นมีรายชื่อนะครับของคุณวิชัยอยู่ในนั้นด้วยนะครับ
ก็ได้ออกมาแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้ครับ
เหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกนะครับที่เราทราบข่าวกันอย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวงการฟุตบอลในอังกฤษ
แล้วก็แน่นอนครับหลังจากที่ทราบข่าวจะเป็นทางการเรื่องการยืนยันนะครับ
ซึ่งแฟนแล้วก็คนในวงการกีฬาทั่วโลกต่างได้แสดงความไว้อาลัยกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ครับ
ถึงความเสียใจกับการที่ประธานสโมสรนั้นได้เสียชีวิต
ก็ได้โพสต์รูปถ่ายที่ตัวเองนั้นถ่ายไว้กับคุณวิชัย
พร้อมข้อความที่บอกว่าคุณวิชัยนั้นเป็นตำนานสำหรับตัวเขา
แล้วก็ขอบคุณที่ทำทุกอย่างให้ตัวเขาแล้วก็ทำเพื่อสโมสร
และตัวเขานั้นจะคิดถึงท่านประธานตลอดไปครับ
ส่วนเวสมอร์แกนกัปตันทีมได้โพสต์ภาพนะครับที่ถ่ายร่วมกันหลายคนนะครับ
รวมถึงคุณวิชัยด้วย ซึ่งในตอนนั้นก็ฉลองนะครับวัน คล้ายวันเกิดครบ หกสิบ ปี
แล้วก็บอกว่าแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับ
ส่วนทีมชาติอังกฤษครับก็มีการโพสต์นะครับเป็นภาพสนามเบมบลี่
เพื่อแสดงความไว้อะไรขณะที่พรีเมอร์ลีกนะครับ
ก็ร่วมโพสต์แสดงความเสียใจเช่นเดียวกันครับ
ก็มีการเรียกร้องให้สร้างรูปปั้นของคุณวิชัยด้วยนะครับ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงของคุณประโยชน์นะครับ

ล่าสุดคำร้องก็ทะลุหลักหมื่นไปแล้วด้วยนะครับ
เรื่องของความพร้อมทีมในการที่จะแข่งขันแน่นอนแหละครับ
สภาพจิตใจคงจะเล่นต่อยากหน่อยนะครับในช่วงนี้
ก็ยืนยันว่าเลื่อนโปรแกรมแข่งขันในศึกลีกครับนะครับ